อาแสงสุรีรุ่งโรธนะครับนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
เพลงรักสาวเสื้อลายแล้วก็หิ้วกระเป๋า
ถ้าท่านยังจำได้พี่ท็อปพี่ไทย
เคยไปช่วยก็สักพักใหญ่ใหญ่แล้วใช่ไหม

ตอนนี้อาการหนักนะครับท่านผู้ชมครับ
ภรรยาของคุณอาแสงสุรีบอกว่า
ตอนนี้อาการเนี่ยสุดหนักเลย
มีอาการป่วยเป็นไข้ก่อนตั้งแต่ ยี่สิบแปด สิงหาคม
ความดันต่ำหนาวสั่นต้องรีบส่งตัวไปโรงพยาบาล
คือตอนแรกเนี่ยตรวจไม่เจอเชื้อโควิดนะ
แต่วันต่อมายี่สิบเก้าสิงหาคมเนี่ยย้ายไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งรักษาตามสิทธิ
คือโรงพยาบาลสมุทรสาคร อาการทรุดหนักอย่างน่าใจหาย
ภรรยาเนี่ยต้องโทรไปบอกพี่เอกพันธ์บอกให้มาดูหน่อยนะ
เพราะหมอแจ้งว่าเผลอจะอยู่ได้แค่สักสิบเอ็ดโมงของวันนั้น
สิงหาคมเพราะว่าไม่น่าจะมีชีพจรแล้ว
นี่พี่ไทยเอกพันธ์เนี่ยมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมครับ
คืออยู่ดีมาถึงเนี่ยเหมือนมีปฏิหาร
คุณหมอให้ยากระตุ้นหัวใจแล้วก็คุณอาแสงสุรีเนี่ยรู้สึกตัวขึ้นมาเลยนะฮะ

เกือบสี่โมงโทรมาบอกว่าโรงพยาบาลโทรมาบอกว่าตรวจพบเชื้อโควิด
ตกใจเลย แล้ว ค่ะ
เดี๋ยวไปฮะเดี๋ยวก็ต้องไปสวอปอยู่แล้วคือลงปอดไปเยอะแล้ว
ช่วงนี้แกหายใจเองไม่ได้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ หมอบอกว่า อ่า
ทุกอย่างเนี่ยต่ำหมดเลยทุกอย่างคือต่ำหมดเลยพร้อมที่จะต้องที่ที่
เสียชีวิตเลยประมาณนี้ก็จองวัดให้เลยเผาเสร็จให้เรียบร้อย
ก็ยังแข็งแรงยังอะไรอยู่เลย
ให้ผมเนี่ยเป็นตัวแทนให้ดูแกให้เต็มที่
ไม่ว่าจะค่าส่วนต่างที่เกินมา
ดีใจไหม พยาบาล
ทีแรกคิดว่าน่าจะเสียชีวิตวันนั้นนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยพี่เอกพันธ์ไปหาเนี่ยคุณอาแสงสุรีก็ฟื้นขึ้นมาได้พักหนึ่ง

คุณอาแสงสุรีเนี่ยที่เราได้สอบถามอาการจากคุณหมอด้วยนะครับ
มีอาการกระดูกพุนด้วยกระดูกเปราะด้วย
ก็คุณหมอบอกคือถ้าปั๊มหัวใจเพิ่มเติมอีกเนี่ย
ก็อาจจะถึงขั้นกระดูกหัก
ทางภรรยากับคุณพี่เอกพันธ์ก็เลยบอกคุณหมอว่า
ถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยคุณอาไปดีกว่าไม่อยากให้ทรมานนะครับท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับ
แจ้งผลตรวจล่าสุด
แสงสุรีรุ่งโรธนะฮะอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง

พบว่ามีอาการติดเชื้อโควิดด้วยนะครับ
แล้วเชื้อลงปอดนะฮะ เชื้อเนี่ยทำลายปอดต้องถูกนำเข้าห้องไอซียูอย่างเร่งด่วน
คุณจักรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราสอบถามไปยังภรรยาของคุณอาแสงสุรี
บอกว่าตอนนี้เนี่ยตัวของภรรยาคุณอาแสงสุรีก็ต้องกักตัวที่บ้านแล้ว
เพราะถือว่าเสี่ยงสูงแล้วเพราะว่าคุณอาแสงสุรีเขาพบเชื้อโควิด
พี่ เอกพันธ์ก็ต้องไปกักตัวนะฮะคนที่ไปเยี่ยมก็ต้องไปกักตัวนะครับ
ตอนนี้อาการก็ต้องทำใจนะฮะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าอาการก็หนักแล้วล่ะ
ก่อนเข้าโรงพยาบาลเนี่ยคุณอาแสงสุรีบอกกับภรรยาตอนนั้นดูข่าวนะ
แล้วก็พูดเหมือนเป็นลางบอกว่าเออเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นอะไรไปนะตายไปก็ไม่ต้องห่วงนะ
เจ้านายสองคนก็คือพี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยเขาจะบริจาคโรงศพให้
ภรรยาบอกยังทักอยู่เลยว่าโอ้อย่าพูดอย่างนี้สิเป็นลางนี่ฮะสุดท้ายเนี่ยก็ป่วยหนักแล้วก็สุดนะครับ
อะก็ นำเรื่องราวมาแจ้งให้ท่านทราบนะฮะว่าอาการล่าสุดของคุณอาแสงสุรีเป็นแบบนี้นะครับ นะคะ